เราพาคุณผู้ชมไปโยนโยกโขกเขย่า

ประเพณีนี้ฮะแห่นาคโหดแห่งเดียวในโลก

ใช่เขาบอกว่าต้องโอ้โหฝึกความอดทน

ทดสอบของผู้ชายและคนที่จะเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์นั่นเองนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปดูส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีก็ไม่ธรรมดา
เพราะเต้นระหว่างแห่นาค
แล้วบอกลีลาไม่ธรรมดาเหมือนกันฮะ

ตาคุณป้าคุณอาทุกท่านเลย

เพราะว่าคุณยายยกซ้ายยกขวาเต้นสะบัดจนลืมอายุจริงนะครับ
สำหรับคุณยายทุเรียนบุญหมัดอายุท่านนะคุณเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ถ้าเราอายุ เจ็ดสิบห้า แล้ว เราจะยังเต้นได้เท่าคุณยายท่านนี้หรือเปล่า

แล้วก็ที่สำคัญมีความสุขในการที่จะแห่นาคเข้าโบสถ์ที่วัดราชบุรณะอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับบอกว่าสภาพอากาศเนี่ยร้อน
แต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับยายจ้ะหลานจ๊ะ ทำไมเหรอยาย
ยายบอกเต้นอย่างเดียวไม่มีถอยเลยนะฮะ

ทุกคนก็มาเต้นกับคุณยายจนต้องขอเซลฟี่กันด้วย

กับลีลาการเต้นของคุณยายดูกันอีกสักทีครับ
ชื่ออะไรคะยาย ทุเรียนบุญยมัต

เจ็ดสิบห้า มาจากไหนเนี่ยวันเนี้ย
มาจากวังทองบ้านอยู่น้ำด้วน ไม่เหนื่อย โอ้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมวันนี้

ยายเต้นมาจากวันทองเลยไม่ใช่
นั่งรถมาแล้วค่อยมาเต้นที่นี่

โอ้โหสนุกสนานจริงนะครับ
พอแห่นาคครบสามรอบนำนาคเข้าโบสถ
หลายคนต้องควักเงินรางวัลให้คุณยาย

แต่คุณยายทุเรียนบอกว่าไม่เหนื่อยก็สนุกดี
ที่สำคัญได้บุญกันไปทั่วหน้าคุณนะครับ
ที่หลายคนมาร่วมงานรื่นเริงแบบนี้
ถือว่าได้บุญกันไปนะมาแห่นาคนะครับ
เอาล่ะไปจากแห่นาคแบบเต้นสบาย
นาคก็เดินสบายไปดูแห่นาคโหดกันบ้างคุณ

ค่อยตัดผมนะฮะบีดามารดา
ค่อยโกนผมตัดผมนะครับ
แต่หลังจากนี้จะเริ่มโหดแล้วคุณนะฮะ
เพราะว่าที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
จัดพิธีแห่นาคโหดที่สุดมีแห่งเดียวในโลก
ที่วัดตาแขกบ้านโนนสลาว
เป็นพิธีที่สืบสารประเพณีมานานกว่าร้อยปี

ฮะปีนี้มีบวชนาคทั้งหมดสิบสามหน้า
มีคนในหมู่บ้านและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า สองหมื่น คน
เอาล่ะเตรียมแค่พร้อม พร้อมแล้ว ยก พร้อมแล้วนาคพร้อมไหม พร้อมละ คนก็ พร้อม

มีเทมีเพลงประกอบมีโยกมีโยน
โอ้โห อุ้ย
เอาล่ะ นาคจับยึดไว้แน่นหนาอย่างนี้นะฮะ
คือที่ท่องไว้นาคลืมหมดแล้วตอนนี้ นะฮะ
เขาบอกว่าถือว่าเป็นประเพณีนะคุณ
เป็นบททดสอบของผู้ชาย

ที่จะเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
บอกว่าถ้าคุณอดทนได้คุณคือผ่านอุปสรรคต่างนานา
อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าการจะบวชจะเหมือนในอดีต
เป็นความเชื่อทางพระพุทธศาสนาเหมือนจะมีมารพจนเขาเรียกแบบนี้
มารพจนแบบนี้ถ้าเราผ่านมารพจนไปได้
เราจะสามารถเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์ได้นะครับ
อย่างเช่นที่นี่เขาก็มีแนวคิดแบบนี้เช่นเดียวกัน
แต่ก่อนเนี่ยถ้าใครตกแค่นะไม่สามารถเข้าบวชได้นะครับ
แต่ปัจจุบันก็มีการอรุมอร่วยและที่สำคัญความตั้งใจของนาค
ทำให้นาคไม่ตกแค่แล้วก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์จริงนะครับ
และผู้บวชก็ต้องประคองตัวเองไม่ให้ตกลงมา
หากใครตกลงมาบนพื้นดินก็ขาดคุณสมบัติไปนะครับ
บอกว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานแสนนานแล้วสำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับ
แล้วก็กลายเป็นประเพณีที่คนทั่วโลกเขาไปเที่ยวด้วยนะ
ไปเที่ยวดูประเพณีนี้เขาบอกมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะครับ
ก็น่าไปเหมือนกัน